เป็นเหตุการณ์ที่เราจะอัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมทราบนะครับ
เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีสองคนเนี่ย
คนหนึ่งไปฟันหัวเขาอีกคนนึงถูกฟัน
ใช่ค่ะทีนี้ญาติของคนที่โดนฟันเนี่ยก็ไม่พอใจ
ทั้งแม่ทั้งญาติก็เลยไปต่อว่าคนฟันคนก่อเหตุ

ครับกูกูไปเฮ็ดมึง อย่าไปเฮ็ดมันเด้อถ้าเฮ็ดเจ้าเสียเปรียบเขาหลายเด้ ให้ให้ให้ให้มีดที่มันสั้นเอามานั่มีดที่มันสั้นเอามานั่เอาไปใส่มีดที่มันสั้น นี่แหละฮะเมื่อสองครอบครัว
มาเจอกันนะคุณนะฝั่งญาติของเด็กสิบเจ็ดที่ถูกฟัน

ส่วนอีกฝ่ายที่เป็นญาติของเด็ก
ที่ไปฟันเขาก็บอกเอาค่อยคุยกันค่อยคุยกัน

ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ

ซึ่งคนเจ็บหรือว่าคนโดนฟัน

ถูกฟันหัวนะต้องเย็บหกเข็ม

ต้าอายุสิบเจ็ดปีเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะทางฝั่งพ่อทางฝั่งแม่แล้วก็ญาติของนายออยเนี่ย

น้าของในออยที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหพอรู้ว่าหลานผมโดนฟันนะนะ

ต้ามาฟันหลานผมทำไม
แล้วฝั่งต้าเนี่ยนะเขาอ้าง
อ้างบอกว่าที่มาฟันเนี่ยเพราะว่าแค้นออย
เนื่องจากออยเคยไปกดหัวต้า

มันมีเหตุแค้นกันมาก่อน

และน้าคนนี้เป็นน้าที่ถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ไว้ไงคุณ
กับหลานๆผมนี่แหละผม ผมเขาก็ว่าไอ้ออยออยบ่ได้พูดนะครับ แต่ว่าตาตาตาคนคนฟันน่ะนะว่า เคยมีเรื่องกัน
นี่แหละฮะน้าของต้านะฮะน้าบอกว่า
มันออยมันมาทำผมก่อน
ทีนี้ออยก็เลยต้องถูกล้างแค้นไง

ทีนี้แม่ของต้าต้าก็คือผู้ก่อเหตุนะนะ
ยืนยันบอกว่าไม่รู้นะว่าลูกชายไปมีเรื่องกับออยเขานะครับ
จากการสอบถามลูกชายเนี่ยนะฮะ
ลูกชายก็เล่าให้ฟังแค่ว่าเคยไปเล่นน้ำที่เขื่อน
แล้วถูกออยกดหัวเขาจมน้ำ
ลูกชายหรือต้ามีอาการปวดหัว

พอเห็นนายออยขับรถผ่านมา
ด้วยความแค้นฮะลูกชายของเธอ
ก็เลยตามไปฟันหัวของนายออยซะนะครับ
ทีนี้ตัวแม่ของผู้ก่อเหตุก็บอกว่า
จริงอยากให้สองครอบครัวได้คุยกัน

แล้วก็อยากให้ครอบครัวเขาให้อภัยเราหน่อย
เออทีนี้มาดูฝั่งแม่ของคนเจ็บบ้างดีกว่าค่ะ
แม่ของนายออยก็คือนางสวยเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าลูกเนี่ยไม่เคยไปมีเรื่องกับต้าเลยนะ
ออยไม่เคยไปกดหัวต้าจมน้ำ
แบบที่ต้าบอกเลย เออแล้วคือพอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ เอาเหรอ
พ่อแม่ของต้าก็มาขอโทษ

แล้วพ่อแม่ของต้าเนี่ยนะบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่ารักษาค่าทำขวัญให้
ทีนี้ตอนแรกแม่ของออยบอกว่าเอาจริง
โมโหมากเลยที่เห็นหัวลูกเลือดอาบ

แต่พอได้คุยกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ยกมือไหว้ขอโทษ
ก็สงสารแหละเพราะว่าสิบเจ็ดนะคุณ

แล้วก็เป็นคนในชุมชนเดียวกัน ใช่ค่ะ

ทีนี้ก็เลยฝากว่าวัยรุ่นต้องคิดถึงอนาคตให้ดีนะ

เอาฟังแม่ของนายออยคนเจ็บหน่อยนะคะ
อย่าไปเหตุมันเด้อถ่ายเหตุเจ้าเสียเปรียบเขาหลายเด้ มันก็จะบ่จบเรื่องอะนะ ค่ะค่ะเดี๋ยวถึงมันคุยกัน ยังจะถามว่ามันฟันเหตุ มันฟันให้ให้ให้ให้มีดที่มันฟันเอามาน้ำมีดที่มันฟันเอามาน้ำ ก็เคลียร์กันได้นะคุณนะ น้องทั้งสองคน ใช่ค่ะ

จับมือกันนะคะแล้วก็ขอให้อาการน้องดีขึ้นโดยเร็วด้วยนะคะครับ